พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองนะคะ ชาวระยองแล้วก็โดยเฉพาะที่ตำบลพลาเนี่ยบอกว่าโจรแสบตอนนี้เดือดร้อนกันทั้งตำบลเพราะเธอคนเดียวไปขโมยฝาท่อระบายน้ำอะแล้วตรง
นี้เป็นแหล่งชุมชนริมกำแพงตรงนี้ติดกับโรงเรียนพลานะฮะคุณ
คุณนึกออกไหมว่าพอขโมยไปปุ๊บเวลาคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาตกท่อสิคะ
ล่าสุดเกิดเคสกรณีคนที่ตกท่อคุณรู้ไหม
บาดเจ็บหนักเลยนะคะหลังหักเพราะตกท่อจากฝีมือโจรรายเนี้ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้
เราอยากนำเสนอจริงนะคะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้อง
ชาวบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
คลิปล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา

ผู้ชายคนนี้เราบอกรูปภัณฑ์สันธารหน่อย
อายุอนามสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมรั้วกำแพงโรงเรียนวัดพลา
แล้วก็ยกเอาฝาท่อระบายน้ำ
คือมันเป็นเหล็กไงค่อยยกวางไป
ท้ายรถของเขาจำนวนสามอัน

จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างใจเย็น
คาดว่าฝาท่อระบายน้ำเป็นเหล็กใช่ไหม
เอาไปขายไงตามร้านขายของเก่าใช่
ทีนี้เราไปสอบถามนายวารีชนอายุเจ็ดสิบสองปี
บอกว่าฝาท่อริม กำแพงวัด ตรงนี้ ใจบุญ มาก
ถูกขโมยไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ

แล้วก่อนหน้านี้ความเจ็บปวดของชาวบ้านคือ
มีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตรงนี้
แล้วก็พลัดตกท่อชาวบ้านรายนั้นบาดเจ็บหนักเลยนะคะ
หลังหักนะคะตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วคำถามที่ตามมาคือใครจะรับผิดชอบ
ใครจะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลขาดรายได้

ล่าสุดชาวบ้าน ไปขอให้ทางเทศบาลตะบนพลานนะคะ
ฝาท่อคอนกรีตมาปิดไว้แทนก่อน
เป็นการชั่วคราวเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเด็กเอ่ย
ชาวบ้านเอ่ยคนในชุมชนเอ่ย
จะผ่านท่อตรงนี้แล้วพลัดตกลงไป
คุณเห็นไหมเมื่อสักครู่เด็กเดินผ่านด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะเทศบาลตะบนพลาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นนี่แหละ
ไปแจ้งความในทองที่โรงพักบ้านฉาง
เพื่อเร่งติดตามโจรแสบรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ร้านรับซื้อของเก่าเห็นของแบบนี้ไป
ท่านไม่ต้องสงสัยครับมันขโมยมาแน่แล้วฮะ
ไม่มีใครเอาของแบบนี้อยู่ดีมาขายหรอก

รับซื้อของโจรนะครับต้องระวังนะครับ